เอามาถึงเรื่องนี้หน่อยแหมหลายคนก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ
เจ้าตัวเองก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเหมือนกันเรื่องของผู้ชายคนนึง
มอเตอร์ไซค์หายไปคุณผู้ชมหายไปแปดปี
กลับมาเจออีกครั้งหนึ่ง สภาพ สภาพ
สภาพยังไงเอาไปดูกันเขาโพสต์เฟซบุ๊คเขาเองก็บอกไม่อยากจะเชื่อนะคะ
นี่แหละค่ะผู้ชายคนนี้คันม่วงขาวนี่คัน
นี้เลยคันนี้เลยนะคะเขาบอกว่าคันนี้หายไปจากบ้านเมื่อแปดปี
นภายในสภ.พนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณนัทธวงศ์
เป็นเจ้าของโพสต์โพสต์เอาไว้ แล้วมีข้อความบอกว่าครับ
แปดปีที่พลัดพรากจากกันไปจากห้าหมื่นเหลือห้าร้อย โอ้ยากขึ้นเลยล่ะ
อยู่กลางพงหญ้าเลยความหมายก็คือว่าสภาพที่พบตอนนี้
ถึงแม้จะหมดสภาพการใช้งานไปแล้วแต่ก็ดีใจนะ
ดีใจที่ยังได้เจอกันนะคะแผ่นป้ายก็ไม่เหลือแล้ว
แต่เจ้าของจำได้นะคะพอโพสต์ไปเนี่ยปรากฏโอ้โหเพื่อนเพื่อน
เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาถามกันเป็นแถวเลยถามอะไรรู้ไหม ครับ
ทะเบียนที่หายเลขอะไร เลขอะไร เออ แล้วเขาตอบไหม
ไม่รู้เหมือนกันดิฉันก็ในข่าวก็ไม่ได้บอกดิฉันก็อยากรู้
บอกว่าการมาพบรถที่หายไปถึงแปดปีถือว่าเป็นความอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งเป็นเรื่องเหลือเชื่อ
เพราะหายไปแปดปีแล้วเจ้าของก็ทำใจแล้วนะคะแต่มาเจอกันอีกค่ะ
รถหายนี่ถ้าเจอนี่มากกว่าหนึ่งในร้อยครับนะครับ